ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของโครงการที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าเรานั้นเอาของเขามาเป็นแบบอย่างในการทำในประเทศไทยก่อนอื่นมาที่เรื่องของเศรษฐกิจกันก่อน เหมือนเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าสสชนั้นก็มีการเตรียมปรับ
แรกของไทยที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
หรือสสชประกาศออกมานั้นมีอัตราการขยายตัวที่ร้อยละสาม
ซึ่งถือว่าเป็นอัตราการขยายตัวสูงที่สุดในรอบ สาม ปีครับ
เศรษฐกิจไทยได้รับแรงสนับสนุนจากการลงทุนของภาครัฐที่ขยายตัวได้ร้อยละ สิบสองจุดสี่ และการท่องเที่ยวที่เติบโตได้สูงร้อยละ สิบห้า
รวมไปถึงมาตรการของภาครัฐยังคงช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายของภาคครัวเรือนอยู่นะครับ
จากการคาดการณ์เดิมที่คาดว่าโตได้ร้อยละ สองจุดแปด ถึง สามจุดแปด ซึ่งเป็นการปรับกรอบให้แคบลง
ประกอบกับราคาน้ำมันที่คาดกันว่าจะอยู่ที่ระดับต่ำ
แล้วก็แนวโน้มของการปรับตัวที่ดีขึ้นของการผลิตภาคการเกษตรในช่วงของครึ่งปีหลัง
การลงทุนเอกชนที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวได้ร้อยละ
เนื่องจากว่าบรรยากาศการลงทุนในประเทศก็เริ่มดีขึ้นด้วยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้มูลค่าเรื่องของการส่งออกปีนี้จะติดลบร้อยละ
จากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวได้
หลังจากส่งออกไตรมาสแรกนั้นติดลบร้อยละ
ตามเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าที่ชะลอตัว
ส่งผลให้การส่งออกสินค้าของไทยทั้งยางพารามันสัมปะหลัง
ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมแล้วก็ปิโตรเคมีลดลง

ตามเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะครับของประเทศคู่ค้า
แล้วก็ปริมาณการค้าโลกที่ต่ำกว่าที่คาดการณ์
ส่วนการนำเข้าปีนี้คาดการณ์ว่าจะติดลบนะครับร้อยละ สี่จุดหก จากเดิมร้อยละ หนึ่ง
จากไตรมาสแรกลดลงร้อยละ
นายปรเมธีวิมลสิริเลขาธิการสสชก็เชื่อว่า
เศรษฐกิจของช่วงที่เหลือของปีนั้นจะขยายตัวได้ดีขึ้นนะครับ
ส่วนรัฐบาลเองก็จะต้องเร่งการเบิกจ่ายแล้วก็เดินหน้าโครงการต่าง
ให้เป็นไปตามแผนและผลักดันการลงทุนของเอกชน
พร้อมกับดูแลค่าเงินบาทไม่ให้ผันผวน
แล้วก็ฟื้นฟูเกษตรกรรม
แล้วก็เตรียมสำหรับเรื่องของฤดูการเพาะปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อย
และส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ส่วนเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนนั้นยังคงไม่ได้มีการเร่งตัวมากขึ้นเท่าไหร่นัก
รวมไปถึงการเกิดหนี้เสียยังคงอยู่ที่ระดับต่ำ
เมื่อไปเทียบกับพอร์ตสินเชื่อทั้งระบบ
ซึ่งยังไม่ใช่ปัจจัยหลักในการกดดันเศรษฐกิจแล้วก็ยังไม่คงน่าเป็นห่วงในช่วงนี้ครับ